อีกหนึ่งเรื่องอันนี้พาไปดูเรื่องราวของรถกันบ้างนะคะ
รถอันแรกเป็นรถที่แปลกหูแปลกตารถสะเทินน้ำสะเทินบก
หลายคนเห็นแล้วโอ้โหมันดำน้ำได้ขนาดนี้เลยเหรอ

ผม
คุณผู้ชมคะนี่ คือรถนะคะ ไม่ใช่เรือ ยอชต์ค่ะ ไม่ใช่เรือนะ
ลักษณะเหมือนแบบถ่ายแบบเวลาเราไปอันดามันแล้วถ่ายคลิปลงมาเปล่า

ขณะทหารนาวิกโยธินกลุ่มนี้เนี่ยกำลังนั่งรถบรรทุก
ฝึกกลางทะเลหาดเตยงามสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
ภาพที่เห็นเนี่ยเห็นว่ารถบรรทุกคันนี้
ค่อยวิ่งลงน้ำไปอย่างช้า
ก่อนที่ส่วนตอนหน้าของรถจะถูกน้ำทะเลท่วม
ส่งผลให้ทหารที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยไม่สามารถนั่งได้
นี่ดูสิพวงมาลัยไปปริ่มแล้วนะ

เออ นะคะ คนขับเนี่ยต้องยืนขับท่ามกลางกระแสน้ำเลยทีเดียว
ผู้ชมหลายคนสงสัยว่าคลิปนี้ที่ไม่ได้ถ่ายจนจบ
สุดท้ายเอ๊ะรถจมน้ำหรือเปล่าคะ
คือรถคันนี้ อ๋อ แต่ ดูเมื่อกี้เห็นแค่เห็นแค่ด้านบนไงมัน จะคล้ายเรือ อ๋อคันนี้ ลงไปเลย ใช่ค่ะถูก ใช่ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าข้างหลังบรรทุกคนขนาดนี้ นะคะเนี่ย รถใหญ่เหมือนกัน อ๋ อถูกต้อง ใช่นะคะ
ถามว่าสุดท้ายเอ๊ะจมหรือเปล่าจะจมแหละไม่จมแหละเมื่อสักครู่นี้
ก็สุดท้ายมีคนมาเฉลยนะคะบอกว่าไม่จม
แล้วก็รถสะเทินน้ำสะเทินบกครั้งคันนี้
ก็ยังวิ่งไปวิ่งมาไปกลับรวมสองรอบไร้ปัญหารบกวน
บางรายอ้างว่าคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกหลักสูตร
ยกพลขึ้นบกของหน่วยนาวิกโยธินค่ะ
ซึ่งรถก็ยังคงวิ่งได้แม้น้ำจะสูงในแบบที่เห็นในคลิป
แต่ขอเพียงว่าอย่าให้น้ำสูงเกินท่อไอเสียเท่านั้นเป็นใช้ได้

ใช่ไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้ท่อไอเสียแบบดนน้ำจมก็ไปต่อไม่ได้นะคะ